มาดูเรื่องราวเศร้าสลดที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียน
เด็กตัวเล็กนะครับที่พ่อแม่ก็ฝากผีฝากไข้
ไว้กับรถรับส่งนักเรียนทั้งเช้าทั้งเย็น

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะฮะ
รถตู้คันนี้ครับ คือ เด็กหญิงนูรนาเดียมะวัยสามขวบ
อยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งนะฮะคือน้องเนี่ยตอนเช้ารถรับส่งนักเรียน
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในตะมนตะบิ้งอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี
ก็มารับไปนะครับรถตู้คันนี้เนี่ย
มีนายอาฮมะสารอเองอายุยี่สิบสามปีเป็นคนขับ
ปกติเขาจะมีภรรยาที่เป็นครูผู้ช่วยของโรงเรียนมาด้วย
นี่คือคนขับนะฮะแต่วันเกิดเหตุวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย
ภรรยาที่เป็นครูผู้ช่วยอยู่ที่โรงเรียนนี้นี่แหละไม่ได้มาด้วย
พอส่งเด็กหมดปุ๊บเขาก็เอารถตู้ไปจอดอยู่แถวถนนที่โรงเรียน
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านล็อกรถกลับบ้านเลย
ไม่ได้ดูให้ทั่วว่าเด็กลงหมดหรือยัง
ตอนเย็นแม่ของน้องอนุบาลหนึ่งวัยสามขวบเด็กหญิงนูราเดียเนี่ยนะฮะ
ก็มารับที่โรงเรียนไงคือวันนี้แม่มารับที่โรงเรียน
แต่พอมาถึงครูบอกอ้าวลูกของคุณแม่ไม่ได้มาเรียนนี่คะ
ทีนี้ยุ่งเลยฮะก็เลยไล่หากันไปดูที่รถตู้
ปรากฏว่าลูกนอนเสียชีวิตอยู่ในรถตู้
เนี่ยครับแล้วน้องเป็นมุสลิมนะครับก็มีพิธีฝังไปเรียบร้อยแล้ว

ทำกลางความโศกเศร้าเสียใจของทุกคนว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ
และวันนี้ครับนายวีรนันเพ็งจันทร์ผู้ราชการจังหวัดปัตตานี
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเลยนะครับ
ได้เดินทางไปที่บ้านพักของน้องที่เสียชีวิตนะครับ
เพื่อไปเยี่ยมไปดูอาการไปบรรเทาสภาพจิตใจ
ให้กับนางสาวนูรีดาลาเต๊ะแม่ของนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งวัยสามขวบที่เสียชีวิต
บ้านอยู่ที่หมู่แปดตำบลกาดูนงอำเภอสายบุรีนะครับ
ก็ไปดูชีวิตความเป็นอยู่ไปเยียวยาเรื่องของจิตใจ
หลังจากต้องสูญเสียลูกสาวที่มีอยู่คนเดียว
ราชการจังหวัดปัตตานียังเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมหารือด้วยนะครับ
เพื่อวางมาตรการวางแผนดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียน
ที่ต้องขึ้นรถรับส่งนักเรียนไปโรงเรียน
ว่าจากนี้ไปต้องเอาอย่างเข้มงวดนะฮะ
เราก็เข้มงวดกันทุกครั้งนะเวลามีข่าวแบบนี้นะครับ
ขณะที่แม่ของน้องที่เสียชีวิตบอกว่าตอนนี้ก็สภาพจิตใจก็พอทำใจได้บ้าง
ก็คิดว่าลูกเนี่ยไปดีแล้วความช่วยเหลือต่างทางโรงเรียนก็ดูแลดีมาก
ก็ไม่ได้โกรธอะไรนะฮะถือว่าลูกมาอยู่กับเราแป๊บเดียว
ก็ขอให้กรณีของลูกเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์กับทุกคน
กับทุกโรงเรียนให้ดูแลเด็กให้ดีดีตอนนี้เมื่อมีคนมาให้กำลังใจ
ก็ถือว่าดีแล้วก็อยากให้มีคนมาให้กำลังใจมากเพราะว่าคุณแม่บอกว่า
เวลาอยู่คนเดียวมันเหงาคุณเขียนมาสอนอยู่คนเดียวมันเหงา
ส่วนค่าเสียหายทางคดี คุณแม่บอกไม่เรียกร้องนะ
ก็แล้วแต่ว่าคู่กรณีจะช่วยเหลือจะดูแลอะไรยังไงก็แล้วแต่แม่ไม่เรียกร้อง
ส่วนความช่วยเหลือเองตรงนี้ทางภาครัฐหรือว่าทางโรงเรียนเองช่วยเหลือ โรงเรียนดีมากค่ะ วันละสี่เที่ยวเมื่อวานสี่เที่ยวมาค่ะ ครูอาจารย์อุสตาดมาหมดเลยค่ะ เรา
ไม่รู้สึกโกรธหรือว่า ไม่ไม่แล้วไม่ไม่สุขเกิดค่ะ เพราะว่าน้ำใจเยอะมากค่ะ รู้ว่านี่
อุบัติเหตุใช่ไหม ค่ะค่ะค่ะมันเป็นถึง เขาอยู่เขามาอยู่กับเราแป๊บเดียว
แล้วสิ่งที่อยากจะขออยากจะได้ตอนนี้คืออะไรบ้าง?
ก็คืออยากได้คนมาคุยมาเป็นกำลังใจแค่นั้นเองค่ะ
เพราะว่าเวลาอยู่คนเดียวมันเหงามันก็คิดเรื่อยเปื่อยถึงลูก

ก็คือต้องดำเนินชีวิตไปต่อไปค่ะ
ก็ตรงนั้นก็อยู่ที่น้ำใจของเขาค่ะ

ต้องเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ

เข้มแข็งมากนะคุณแม่นะถ้าฟังจากการให้สัมภาษณ์เนี่ยนะ
ไม่ติดใจเอาความค่าเรียกร้องค่ายศเยียวยาอะไร

โอ้โหแต่ว่าทางโรงเรียนเขาบอกว่าเขาก็ช่วยเหลือทางครอบครัวอย่างเต็มที่นะคะ
เราได้ไปคุยกับทางผู้มนุยการโรงเรียนนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบำรุงมุสลิมีนผอภวัฒน์เลงสือนินะคะ
ก็บอกว่าแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังเกิดเหตุก็ไปเยี่ยมไปพบปะผู้ปกครอง
มอบค่าใช้จ่ายเบื้องต้นในการจัดพิธีศพ
จากนี้ไปทางโรงเรียนจะเพิ่มมาตรการให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น
ในการดูแลนักเรียนเพิ่มความรู้ให้ครู
ให้คนขับรถรับส่งนักเรียนในการดูแลความปลอดภัยนะคะ
ครับในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในส่วนแรกเลยก็คือโรงเรียนก็ต้องกล่าว
ในส่วนของความรู้สึกนะครับ ในข
แล้วก็ทั้งครู ผู้บริหาร
และก็รวมถึงนักเรียนทุกคนของโรงเรียนก็รู้สึก
อย่างซาบซึ้งอย่างยิ่งที่ได้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้กับกับกับนักเรียนและก็ครอบครัวของของนักเรียนนะครับ
แล้วก็ในในการดูแลเบื้องต้นของโรงเรียนก็
ได้มาเยี่ยมเยียในวันในวันที่นักเกียรติได้ได้เสียชีวิต

เพื่อที่จะ เยี่ยมเยี่ยมให้กำลังใจ
แล้วก็ได้มอบค่าใช้จ่ายเป็นการเบื้องต้น
แล้วก็หลังจากนี้ไปโรงเรียนก็ต้อง ติดต่อทุกส่วน
นะครับติดต่อทุกส่วนเช่นในส่วนของ เกี่ยวกับในด้านสภาพจิตใจของ
ของผู้ปกครองเองก็ต้องหาทางช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็สภาพจิตใจของคุณครูที่โรงเรียนด้วย
หลังจากนี้ไปก็ต้อง โรงเรียนต้องเพิ่มมาตรการ

คือน้องนุรนาเดียที่เสียชีวิตอยู่อนุบันหนึ่งเองนะคะ
เขาก็เรียนกันตามปกตินะคะเด็กเล็กเนี่ยค่ะคุณครูสิคะคุณครูที่สนิทกับน้องผู้เสียชีวิตน่ะ
คุณครูบอกว่ายังคิดถึงตลอดคุณครูนี่น่าเศร้าเลยนะคะ
ตอนนี้เด็กคนอื่นน้องร่วมชั้นเรียนคือเขาไม่รู้เขาเด็กมาก
สามขวบเองใช่เด็กคนอื่นไม่รู้หรอกค่ะว่าน้อง
นุรนาเดียเนี่ยเสียชีวิตนะคะรู้แค่ว่าเนี่ยมีนักเรียนของโรงเรียนเสียชีวิต
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนร่วมห้องไม่รู้ว่าเป็นใครคือเด็กเขาก็ยังไม่ได้รู้เรื่องนะคะ
ไร้เดียงสากันอยู่เนี่ยแต่คุณครูบอกว่าคุณครูสนิทกับน้อง
ครับแล้วก็เสียใจยังเสียใจอยู่นะคะ
เด็กร่าเริงค่ะยิ้มแย้มแจ่มใส ค่ะ มีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนดี แล้วรู้สึกไงบ้าง ก็รู้สึกเสียใจค่ะ เสียใจมาก แล้วมีเพื่อนๆเขาถามหาถามถึง
อ่าเด็กๆเขายังไม่รู้อะค่ะเขายังไม่รู้ แต่เขา
ส่วนเรื่องของคดีความนะครับพันตำรวจเอกมนตรีคงวัดใหม่ภูมิกับการสพสายบุรี
บอกว่าหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อหากับคนขับรถตู้ไปแล้วนะครับ
โดยได้แจ้งข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
แล้วก็ยังมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับพรบรถยนต์คันที่เกิดเหตุนะครับ
รวมทั้งเรื่องของพรบการขนส่งด้วย
เรื่องการนำรถมาขับรถรับส่งนักเรียนอะไรพวกนี้นะครับ
คดีนี้ยืนยันว่าจะทำหน้าที่แล้วก็ทำคดีอย่างตรงไปตรงมานะครับ
ส่วนผู้ต้องหานั้นไม่ได้หลบหนีนะฮะ
เพราะว่าหลังเกิดเหตุก็มาแสดงตัวต่อเจ้าพนักงานนะฮะ
ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ให้ประกันตัวไปนะครับ
เราก็พูดกันทุกครั้งเรื่องอุทาหรณ์นะ คือ ทุกโรงเรียนต้องสอนได้แล้วล่ะนะ ใช่ค่ะ
ต้องสอนเด็กเปิดล็อกประตูเวลาที่อยู่ในรถ
เด็กอนุบาลหนึ่งเนี่ยอายุแค่สามขวบเนี่ยก็ต้องสอนเขา
ถ้าโรงเรียนของท่านเนี่ยมีรถรับส่งนักเรียนแล้วมีเด็กตัวแค่นี้

ค่ะทุกครั้งที่มีข่าวนี้ค่ะทางโรงเรียนก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะฝึกเด็ก

แต่ก็มันก็มีจนได้ใช่ไหมมันก็มีจนได้
เพราะบางโรงเรียนเนี่ยผมเชื่อว่าบางทีก็แบบ

เด็กยังเล็กอยู่อาจจะยังไม่รู้เรื่องอาจจะไม่ต้องสอนก็ได้อะไรแบบนี้
แต่สอนไว้ก่อนเขาก็ยังจำเขาจำ ได้นะเด็กอะ ใช่
แต่ความจริงถ้าจะให้โรงเรียนคิดเองเนี่ย

คนขับรถรับส่งนักเรียนนั่นแหละ

ว่าถ้าหนูติดในรถแล้วลุงไม่ได้เอาออกมาเนี่ย

อะไรแบบนี้มันต้องบอกให้เด็กทำให้เป็น
ลุงก็อย่าประมาทอย่าสะเผ่านะลุง
ขับรถเนี่ยนะคะมีเรื่องแบบนี้ทุกปี